ในช่วงพิษโควิดหลายอาชีพที่ได้รับผลกระทบ
ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือคนขับรถแท็กซี่
ช่วงนี้นะพอขึ้นรถแท็กซี่มักจะได้ยินเขาบ่น
ไม่มีคนขึ้นเลยวันวันหนึ่งเนี่ย
บางวันไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไปแต่ก็มีคนที่ฉวยโอกาส
เป็นมิจฉาชีพมาในรูปแบบของพระ
แต่พระปกติจะต้องไม่มีคิ้วแต่มิจฉาชีพรายนี้คิ้วเป็นยังไงคะ
ดกดำมาเลย และผมเนี่ยคือไม่ใช่ลักษณะโกนอะ
ที่ศีรษะเนี่ยยังมีผมอยู่เลยนะแล้วก็มาหลอกให้คุณลุงขับรถแท็กซี่คนนี้
พาไปมาไปมาไปมาหลายที่ไปทั้งเก้าวัดแน่
เงินจริงที่จะจ่ายเขาประมาณสองพันบาทแต่ไม่จ่ายหนีไปค่ะ
คนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์แล้วก็เอาคลิปกล้องวงจรปิดในรถนะ
แต่คิ้วหนานและผมดกไม่จ่ายค่าโดยสารแท็กซี่
และคนขับแท็กซี่รายนี้ชื่อว่านายเกียรติศักดิ์สุบินนะคะอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
คนที่เอามาโพสต์เป็นพันรยาของคนขับรถแท็กซี่นี่แหละ
แล้วเธอก็บอกว่าทำกันได้เนอะกับคนหาเช้ากินค่ำนะ
เงินจะใช้แต่ละวันมันก็หายากหาลำบากอยู่แล้ว
ยังมาทำแบบนี้อีกไม่รู้ว่าครอบครัวไปทำกรรมอะไรไว้
จากนี้ไปพูดคุยกับคนขับรถแท็กซี่รายนี้คุณเกียรติศักดิ์นะคะ
คุณเกียรติศักดิ์เล่าให้ฟังว่า สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
รับพระรูปนี้แถวหน้าวัดสร้อยทอง หลวงพ่อโบกรถบอกว่า
ไปส่งที่วัดป่าคลองสิบห้าหน่อยในอำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
เป็นโอกาสเลยได้เงินเยอะแน่เส้นทางไกล
ไปเลยค่ะตัดสินใจไปหลังจากนั้นตระเวนไปอีก
ไม่ใช่ไปจุดเดียวนะตระเวนไปอีกไปตามวัดต่าง
สุดท้ายไปจบที่วัดผาสุกมณีจักรในจังหวัดนนทบุรี
เก้าวัดเนี่ย โดยที่วัดผาสุกมณีจักร
พระสงฆ์รูปนี้บอกว่าจอดอยู่จอดรออยู่ที่หน้าอุโบสถนี่แหละ
เดี๋ยวอัตมาเข้าไปทำธุระช่วงที่จอดคือสิบหกนาฬิกา
ห้าสิบนาทีจะห้าโมงเย็นแล้ว หลังจากนั้นน่ะนะคะ
บอกว่าเข้าไปทำธุระหายไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
คนขับรถแท็กซี่บอกว่าเอกใจและตอนนั้นเริ่มเดินตามหา
เดินรอบวัดเลยนะหนึ่งชั่วโมงไม่เจอไปถามพระในวัด
ถามชาวบ้านระแวกนั้นว่ามีใครเห็นพระสงฆ์รูปนี้ไหม
ปรากฏไม่มีใครเห็นไม่มีใครเจอฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เขาทำมาหากินเงินก็หายากต้องกินต้องใช้อย่าไปอย่าไป
โกงก็เลยครับ พันแปดเราเสียดายไหม พันแปดก็นิดนึงครับ
กว่าจะหาได้ วันนี้ยังไม่ได้ผมว่าน่าสิบแปดมงกุฎ
หรือว่าเขาจะตั้งตั้งใจมาโกงแท็กซี่เขามีจุดประสงค์
หรือว่ามาขโมยของในวัดเนี่ยผมก็ไม่รู้ไง
ผมก็เลยมาแจ้งความไว้ผมกลัวซวยไปด้วย
พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปมีคนขับรถแท็กซี่อีกหนึ่งคนค่ะ
มาโพสต์ตามเลยนะมาคอมเมนต์ตามเลยบอกเคยเป็นเหยื่อเหมือนกัน
พระสงฆ์รูปนี้เลยและตอนนั้นโดนหลอกไปประมาณหนึ่งพันสามร้อยบาท
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะมันคล้ายกันเลย
พระรูปนี้โบกบอกว่าโบกจาก ที่กรุงเทพนี่แหละให้ไปส่งแถวสามพรานนครปฐม
แล้วก็ตระเวนไปประมาณ สี่ถึงห้า วัด วัดสุดท้ายบอกให้ไปจอดแถวสวนมะลิ
วัดแถวสวนมะลิแล้วก็อ้างว่าจะลงไปทำธุระ
สุดท้ายก็หายไปลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสภปากเกร็ดให้ข้อมูลว่ากำลังตรวจสอบให้อยู่
แล้วก็พยายามให้นะเดี๋ยวจะหาตัวพระสงฆ์รูปนี้
แต่จากการประสานไปยังวัดต่างเก้าวัดที่นายเกียรติศักดิ์
พาพระสงฆ์รูปนี้ไปส่งทั้งเก้าวัดเลยยืนยันว่าวัดยืนยันกลับมานะ
พระสงฆ์ที่ปรากฏในภาพไม่ใช่พระลูกวัดในสังกัดทั้งเก้าวัด
อย่างแน่นอนค่ะเอาถ้าใคร เคยเจออีกลักษณะแบบนี้โดย
เฉพาะพี่โชเฟอร์แท็กซี่นะคะก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะ